ไปดูเรื่องของเด็กชายอายุสิบสี่พ่อบอกโหทำกับลูกขนาดนี้ได้ยังไง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีคู่อริแล้วคู่อริเนี่ยตามจี้มาติดติดเลยนะคะ
หลังจากนั้นปุ๊บมีรถตรงมาชนปึ้ง
ถามว่าคู่อริทำอะไรลงไปฟาดซ้ำ เอ้านึกว่าช่วย

โอ้โห อะอีกทีนึงมาแล้วเห็นไหมคะ
คนเจ็บคนก่อเหตุมอเตอร์ไซค์ขี่ตามประกบกันมา
จังหวะนี้นี่เหมือนจะเลี้ยวกลับรถแต่รถมาทางตรง
คือจะเลี้ยวกลับรถของ
ไอ้นี่ไอ้นี่เอ้ย เขาโดนรถชนแล้วมึงจะทำอย่างนี้อีกเหรอ แล้วลงไปซ้ำ
ใช่นี่แหละเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสากรนะคะ
สันดาบค่ะอยู่ที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยทุกคนได้แต่ร้องเฮ้ยอะไร
เขาโดนชนขนาดนี้เหมือนพี่เบิร์ตบอกอะยังทำอีกเหรอ อื
เตอร์ไซค์สองคันขี่ประกบกันมานะจังหวะที่บอกว่าตัวคนเจ็บอะ

เสร็จแล้วคงจะหนีเพราะคงเห็นว่าตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมีอาวุธ
ก็เลยจะกลับรถกลางถนนแต่กลายเป็นว่าจังหวะกลับรถเท่านั้นแหละค่ะ
มีรถยนต์ตรงมาชนเขาอย่างจังก่อนที่จะถูกกลุ่มคู่อริ
ตามไปซ้ำแล้วใช้มีดฟันซ้ำหลายครั้งต่อหลายครั้ง
แล้วสภาพของน้องตอนนี้โคม่าแบบนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะช่วงวันที่สิบธันวาคม
คนเจ็บเนี่ยชื่อน้องเอนามสมมุตินะอายุเพียงแค่สิบสี่ปี
น้องมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ตรงศีรษะร่างกายหลายแห่งเลยนะคะ
ตอนนี้นอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างที่บอกอาการโคม่าจริง
แล้วหมอบอกแบบนี้เลยนะบอกให้ครอบครัวทำใจ
มีโอกาสรอดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครอบครัวจะทำใจได้ไหมล่ะ โอ้
เจอแบบนี้นะเขาบอกว่ามีเพื่อนอีกสองคนด้วยนะคะ
ที่ขี่รถซ้อนมากับน้องเอแต่เพื่อนสองคนเนี่ย
หนีไปได้ทันก็เลยไม่ได้ถูกทำร้าย
หลังเกิดเหตุตำรวจสพโฆขามที่สมุทรสาครนะคะ
คุมตัวกลุ่มคนก่อเหตุมีชื่อแก๊งกันด้วยนะ
แก๊งพันท้ายท่าข้าม คุมมาได้สามคน
แต่ขาดอีกหนึ่งคนหนีไปคนนี้แหละที่หนีเนี่ย
ตัวดีเลยนะคะเขาบอกว่าชื่อเด็กชายโอดำ
เป็นคนใช้มีดฟันน้องเอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เด็กชายเหรอ ค่ะพี่เบิร์ตขวัญอ่านไม่ผิดนะ
เด็กชายเหรอ โอ้โห เด็กชายเพราะอายุสิบสี่ทั้งหมดค่ะ
อายุสิบสี่ทั้งหมดย้ำ พ่อของน้องเอที่เจ็บเนี่ย
น้องเอนอนเจ็บโคม่าดูภาพขวา
น้องเอนอนเจ็บโคม่าพ่อบอกแบบนี้กลุ่มเด็กที่ก่อเหตุ
เรียนโรงเรียนเดียวกันกับน้องเอนะ
เคยเรียนด้วยกันมาก่อนแล้วจนกระทั่งเขาบอกว่า
เด็กชายโอดำล่าสุดพ่อบอกมีข่าวว่าหนีไปแล้ว
หนีออกจากบ้านเช่าไปแล้วพ่อบอกกลัวมากช่วยกันหน่อย
อยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวค่ะแล้วขนาดเป็นเยาวชน
พ่อพูดเลยยังมีพฤติกรรมโหดร้ายขนาดนี้พ่อรับไม่ได้นะ
ทีมข่าวของเราเลยตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของเด็กชายโอดำที่เป็นมือฟันเนี่ยแหละค่ะ
ไปที่ตำบลบางย่าแพรกนะคะที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
ปรากฏว่าประตูบ้านเนี่ยปิดล็อกกุญแจไว้แน่นหนาเลย

คือเพื่อนบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ว่าครอบครัวคนก่อเหตุของเด็กชายโอดำ
ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้สักประมาณหนึ่งเดือน
แล้วเขาพูดนะอันนี้คนนี้ชาวบ้านพูดนะ
ชาวบ้านบอกว่าเด็กชายโอดำคนนี้ พฤติกรรมก้าวร้าวมาก เป็นไง โอ้โห
มักจะเห็นพกมีดสปาต้าติดตัวตลอด
เฮ้ยเขาพกไว้ทำไมไม่รู้นะ
วันเกิดเหตุเขาบอกเห็นครอบครัวคนก่อเหตุยังมาอยู่เลย
ตอนคืนเกิดเหตุสี่ทุ่มหลังจากนั้นตอนเช้า
ยกขยงหนีกันไปหมดแล้วแล้วขนของขึ้นรถกระบะถอยออกไปแล้วจ้ะ
เพิ่งย้ายมาเดือนเดียว ใช่จ้ะเนี่ยค่ะขนของขึ้นรถไปกันทั้งครอบครัว
ตอนนี้ตำรวจบอกแล้วนะคะสอบสวนสามคนที่จับมาได้
ซึ่งเป็นเด็กชายทั้งหมดถูกไหมที่อยู่แก๊งเดียวกับเด็กชายโอดำ
ส่งตัวไปสถานพินิษฐ์แล้วตามขั้นตอน
เดี๋ยวกำลังติดตามตัวเด็กชายโอดำและครอบครัวตามมาดำเนินคดีค่ะ
พกสปาต้าไปไหนมาไหนตลอดเวลา ตลอด
เหมือนกับว่าเดี๋ยวเจอคู่อลิเมื่อไหร่พร้อมเลยนะ

อยากให้อยากให้พ่อแม่โอดำนะพามามอบตัวซะเถอะ นะครับ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการแล้วก็ถ้ากลับตัวกลับใจได้
อายุยังน้อยน้อง อืม ใช่ น้อยมาก
อย่าเดินทางสายนี้เลยนะดูจบไม่สวยสักคน